หลังจากที่มีผู้ต้องขังชายสองราย
หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวที่มุกดาหาร
ท้ายที่สุดจับกลุ่มตัวได้แล้วหนึ่ง
ยังเหลืออีกหนึ่งนะฮะที่เจ้าหน้าที่จะต้องตามตัวนะครับ
เพราะว่าตอนที่หลบหนีไป
คือหลบหนีขณะที่ถูกควบคุมตัวไว้
ในส่วนของการกักกันโรคโควิด สิบเก้า
อธิบดีกรมราชธรรมออกมาบอกแบบนี้เลย

สถานที่ในการกักตัวผู้ต้องขังที่ป่วยโควิดสิบเก้านะ
ขอให้ทำอะไรที่มันแน่นหนาขึ้น

เพราะมันมีข่าวหลบหนีกันบ่อยครั้งนะครับ

พร้อมด้วยตำรวจภูทรมุกดาหารนะครับ
สามารถควบคุมตัวผู้ต้องขังชาย
ธรรมรัฐเพชรัตน์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วนำกลับมาที่เรือนจำชั่วคราวบ้านนาโศก

หลังจากที่ผู้ต้องขังชายธรรมรัฐ
หนีออกจากเรือนจำชั่วคราว
โดยทางตำรวจพร้อมกับเจ้าหน้าที่เรือนจำ
จับได้ที่บ้านแม่ของนายธรรมรัฐ
เขตจังหวัดยะโสธรนะครับ
ผู้ต้องขังชายธรรมรัฐเปิดเผยบอกว่า
หลังจากที่หนีออกจากเรือนจำชั่วคราวแล้ว
ก็หลบหนีไปอยู่ที่บ้านของแฟนสาว

อำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหาร
และหลังจากนั้นนะครับก็ใช้รถจักรยานที่ขโมยมา

ในอำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธร

คือแฟนสาวของเขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือ
แล้วก็ตัวเขาเองเพียงแต่คิดถึงแฟนเท่านั้น

ก็คือนายอนุวัฒน์หรือว่าหนึ่งเจริญศุกร์อายุสามสิบปี
ขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังติดตามตัว

โดยแบ่งชุดติดตามออกเป็น สาม ชุด
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่แบ่งกำลังกันเนี่ย

แล้วก็ส่วนที่กำลังกับจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับ

เป็นผู้ต้องขังคดีขับรถแล้วก็เสพยาเสพติด
หลบหนีออกจากเรือนจำชั่วคราวนาโศกอำเภอเมืองมุกดาหาร
เมื่อเวลาสี่ทุ่มครึ่งของวันที่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมานะครับ

ตามมาตรการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาด
โควิดสิบเก้าจำนวนยี่สิบเอ็ดวัน
ผู้ต้องขังได้ปีนขึ้นฝ้าเพดานของเรือนนอน

อาศัยความมืดหลบหนีไปได้

เรือนกักชั่วคราวขอให้สร้างให้มันแข็งแรง